ซึ่งล่าสุดตอนนี้นะคะอีกสองนักเตะทีมชาติไทย
อย่างอดีศรพรมรัฐแล้วก็อดีศักดรายสอน
ก็ออกมาบอกว่ายังไม่แน่ใจอนาคตของตัวเองค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะมีข่าวเซอร์ไพรส์
เมื่อชนะทิพย์สงกระสินธนบุญเกษารัฐ

ย้ายไปค้าแข้งกับเมืองทองยูเนเต็ด
พร้อมกันนี้ก็ยังมีกลุ่มทุนกลุ่มใหม่

ต่อจากมิสเตอร์ไบอันอัลมาค่า
ทำให้นักเตะหลายคนที่ยังอยู่กับสโมสร
ยอมรับนะคะว่าตอนนี้ยังไม่รู้อนาคตของตัวเอง

ก็ได้โทรไปสอบถามกับอดิษรพลรัฐ
หลังทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
รับค่ะว่าช็อกกับข่าวนี้พอสมควร
เพราะก่อนหน้านี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ
ส่วนเรื่องอนาคตนะคะตอนนี้ก็มีแต่เครื่องหมายคำถาม
ส่วนอดีศักดรายสอนอีกหนึ่งกองหน้าทีมชาติไทยก็ยอมรับ
ว่าต้องการค้าแข้งกับทีมต่อไป
แต่ก็ไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ค่ะ
ขณะเดียวกันก็เข้าใจสามเพื่อนสนิทที่ย้ายไปค้าแข้งกับเมืองทองยูเนเต็ด
เพราะเป็นเรื่องธรรมดาของวิถีฟุตบอล ปิดท้ายกันที่ข่าวซื้อขายนักเตะในไทยลีกอีกสโมสรอย่างชลบุรี เอฟ ซี นะคะ ล่าสุดก็เปิดตัวปกเกล้าอนันต์กองกลางตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ

ซึ่งก็ถือเป็นนักเตะคนที่เก้าของฉลามชนในช่วงปิดฤดูกาลค่ะ